ตั้งแต่เกมแรกนะครับครั้งนี้ครับก็ส่งมาหกคนนะครับ
ซึ่งก็เป็นตัวหลักนะครับทั้งน้องปันน้องแก้วน้องน้ำหนึ่งน้องตาหวานนะครับ
ก็ดูเหมือนว่าจะอินไปกับการแข่งขันแล้วก็เอาใจช่วยทีมชาติไทยทุกจังหวะ
โดยเฉพาะน้องปันนะครับก็ปรบมือแทบทุกครั้งตามจังหวะเสียงเชียร์ในสนาม
แล้วก็ออกท่าทางระหว่างเชียร์มากเป็นพิเศษนะครับ
ก็คงจะติดใจบรรยากาศการเชียร์ในสนามฟุตบอลที่จะมีความแตกต่างจากในทีวีนะครับ

โดยน้องปันบอกว่าประทับใจที่มีโอกาสได้มาเชียร์ทีมชาติไทย

เพราะว่าเมื่อวานก็เป็นหนึ่งวันที่สนามเกือบแตกนะครับ
คนกว่าก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นง่ายเหมือนกันในช่วงหลัง

เป็นวันที่เชียร์ฟุตบอลเต็มที่มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
แล้วก็น้องตาหวานบอกว่าเป็นการเชียร์ที่มันถึงใจตะโกน
จนเสียงแหบแห้งและก็ลืมไปว่าวันนี้ตัวเองมีศอกนะครับ

แต่ว่าภาพเด็ดสุดครับก็คือน้องเนยครับ
น้องเนยเนี่ยมีคนจับภาพได้ว่ายกนิ้วให้กับมิรวานรายวัชนะครับ
ซึ่งรายวัชก็หันไปปรบมือขอบคุณด้วยนะครับ
ที่น้องเนยก็โพสต์ว่าเป็นครั้งที่สองที่มาชมฟุตบอลที่สนาม
ซึ่งเธอก็ลุ้นมากจนแทบจะนั่งไม่ติดเก้าอี้
พร้อมกับบอกว่าเธอและคนไทยทุกคนจะคอยเชียร์ทีมชาติไทยเสมอนะครับ